เรื่องของฟุตซอลไทยนะครับช่วงบ่ายวันนี้ครับ
จะเจอกับเวียดนามในเกมรอบรองชนะเลิศฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน
เจษฎาชูเดชก็มั่นใจนะครับว่าจะพาทีมเข้าชิงได้

โต๊ะเล็กไทยลงฝึกซ้อมที่แรงบินชังสเตเดียมในนครโฮชิมินนะครับ
เพื่อเตรียมลงแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน สองพัน
รอบรองชนะเลิศเจอกับเวียดนามเจ้าภาพในวันนี้ครับ
ให้นักเตะลงซ้อมเบาเพื่อรักษาสภาพร่างกาย

เพื่อรับมือกับเวียดนามครับ
ด้านเจษฎาชูเดชดาวยิงโต๊ะเล็กทีมชาติไทย

เพราะผู้เล่นเวียดนามส่วนใหญ่อยู่ในสภาพที่ฟิตเกินร้อย

แม้ว่าเกมล่าสุดไทยจะเอาชนะได้ สี่ต่อ
ในรอบแรกของรายการนี้เมื่อปีที่แล้วที่อินโดนีเซีย
ซึ่งไทยใช้ความสดของดาวรุ่งชุดนั้นเข้าสู้

แต่ยังมั่นใจนะครับว่าทีมไทยจะชนะ
ไทยเจอกับเวียดนามลงเตะเวลา สิบสี่นาฬิกา
ที่ภูทออินดอร์สเตเดียมช่วงบ่ายวันนี้นะครับ
แต่เมื่อดูจากผลงานแล้วก็ศักยภาพนะครับ

ไม่พลิกล็อกจริงก็มีโอกาสที่จะเข้าชิงชนะเลิศนะครับ
สำหรับไทยเพราะว่า สิบห้า ครั้งที่ผ่านมาเราเป็นแชมป์ สิบสี่ ครั้ง
มีครั้งเดียวที่ไม่ได้แชมป์เพราะว่าไม่ได้ส่งทีมเข้าแข่งขัน